ดาวดวงใหม่ของวงการปราบผีเกิดขึ้นแล้วนะคะอีกหนึ่งคน
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นแม่หมอนะคะคุณผู้ชม
มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขามาหาด้วยอาการที่อ้างว่า
ตัวเองถูกทำคุณสายมนต์ดำ
และปรากฏว่าแม่หมอคนนี้อาบน้ำมนต์ให้ให้กินน้ำมนต์อ้วกพุ่งแบบนี้ค่ะ เฮาเกาซอเออมนตรามนตรานอนี่เจ้าก็ว่า เออเออนังนังนังนังนังสรนังกันตังอยู่ปฏิเรนังกันติเรเจเจน อัน ว่าพวกเขาฝากเครื่องเครื่องฮอน น้ำเป็นสั้นเป็น
ที่พุ่งออกมาจากปากนั้นคืออ้วกของคุณผู้หญิงเสื้อแดงนะคะ

บอกว่ามาหาอาการคือเหมือนโดนทำของใส่ค่ะ
ส่วนผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยชื่อว่าอาจารย์ภัยรัฐอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
อยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
นี่ค่ะในเพจของอาจารย์ท่านนี้ขึ้นบอกว่า
แก้คุณสัยมนต์ดำแก้สรรพเคราะห์ตัวนอกสรรพเคราะห์ตัวใน
ด้วยพลังงานแห่งธรรมบรรลุนะคะ
ซึ่งชาวบ้านที่เขาไปดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเออ
เฮ้ยมันแปลกนะมันแปลกจริงนะ
มันแปลกที่แบบว่าอาบน้ำมนต์แล้วจู่อ้วกพุ่งได้ขนาดนี้นะคะ
ในคลิปคุณผู้ชมดูนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
หลายคนก็บอกว่า เพราะฉะนั้น อาจจะอาจจะใช่ ที่ท่านเนี่ยมาช่วยคนนะคะ